เอกหล่อเหมือนกันนะคะนี่เลยพีชพัชระ
ตั้งแต่วันที่มาเซอร์ไพรส์เนี่ยค่ะน้องนะคะวง
เราเลยคว้ามาอัปเดตนะคะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยหล่อออร่ามาแต่ไกลเลยจ้า
แล้วต้องบอกว่ามาลุคคุณหนูดูหล่อผอมลงจนตะลึงค่ะ
ส่วนตัวแล้วก็เป็นคนอ้วนง่ายผอมง่ายปรับตัวตามคาแรคเตอร์ไปตามบทบาทที่ได้รับเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนผลงานใหม่พีชบอกเลยอดใจรออีกแป๊บพี่มาเพียบค่ะ
เรื่องนี้น่าดูมากนะคะเพราะว่ามีหลากหลายคู่เนี่ยค่ะแล้วก็ล่าสุดปล่อยทีเซอร์มาแล้วค่ะ
รวมไปถึงนะคะการโดดไปรับเชิญในละครเรื่องใหม่ของคุณเจมส์จิรายุนะคะ
ส่วนผลงานเพลงนะคะพีชบอกว่าจริงก็คิดถึงตลอดนะคะ
ก็คืนเครงจิตใจดีเอาไปฟังเสียงหนุ่มหล่อโสดสุดๆเลยจ้า
นานดีเหมือนกันครับตอนนี้ก็ถ่ายละครครับ รากแก้วครับกำลังจะเสร็จ
มาแล้ว ใช่เห็น teaser แล้ว ใช่เพราะว่าเราก็เลื่อนมาตั้งแต่กุมภาเลื่อนแล้วเลื่อนอีก ค่ะ
รับรองว่าได้หล่อบาดใจแฟนอีกยาวนานเลยนะคะเพราะว่าผลงานมาเป็นกระตั๊กแบบนี้เลย
ดีแล้วแฟนจะได้หายคิดถึงเพราะก่อนหน้านี้มันแบบโอ้ยหายไปเลยไม่ค่อยได้ติดตามผลงานเท่าไห
หล่อขึ้นเยอะจริงอะ จริงค่ะพี่แจ๊คหล่อขึ้นเยอะมากอะ เอฟ ซี ติดตามกันได้แบบจุกๆเลยนะคะผลงานเยอะมากนะ